ตำรวจต้องเข้าไปเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนนี้นะครับ

เธอถูกด่าเธอถูกเหยียดหยาม

อยากให้ญาติออกมาเคลียร์ตัวต่อตัวกับเธอหน่อย

เอาเครื่องพิมพ์ลายนิ้วมือมาสิ่งที่กูไม่ได้ทำแล้วบอกว่ากูทำอะ เอามา เอาไม่ใช่ ใครว่าท อย่าไปชี้หน้า
ไม่เอา อยู่ไม่ได้ฉีดนะ พูดจาดีๆลูกไม่เอา ก็รู้แล้วยาย โอ้ย

กูไม่ใช่ขี้

มึงเรียกกูแบบไหน กูถาม มึง มึงตีกูสารพัด

ผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสามสิบนะฮะ
นั่งอยู่บนมานั่งหินอ่อนบางทีก็ลุกแล้วฮะ
แล้วก็มีขวดสุราอยู่หนึ่งขวดนะครับ
เอะอะโวยวายเธอบอกว่าน้อยใจอยากระบาย
ใครช่วยฟังทีกลับบ้านทีไรถูกรังแก่
ถูกญาติญาติด่าถูกญาติญาติเหยียดหยาม
ทำร้ายร่างกายเธอเธอก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ
ที่ไม่สามารถเข้ากับญาติในบ้านได้
ก็โวยวายเลยนะฮะท้าคนในบ้านท้ายาดเนี่ย

ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ญาติญาติ
เกลี้ยกล่อมให้อารมณ์เธอเย็นลงนะครับ
ญาติเข้าไปปลอบใจได้สำเร็จ
พกมีดด้วยนะตอนแรกกลัวเหลือเกิน

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงหน้าร้านขายของชำ

เกิดเมื่อเช้าเลยตอนประมาณเก้าโมง
สายตรวจที่สพเมืองแพร่หกนายนะนะ
ระงับเหตุได้เพราะว่าตอนแรกอะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่อุเทนสาลิการินเนี่ยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่มา

เขาทำงานอยู่ที่หอพักนานถึงจะกลับบ้าน
พอเมาทีไรเนี่ยก็จะโวยวาย
คือแกไม่ถูกกับป้าแล้วก็อาที่อยู่ในบ้าน
แต่ไม่มีใครทำอะไรได้เลยคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้แถวนั้นก็ตกใจสิ

แล้วบ้านของเธอบางทีพอโวยวายมา

โวยมาทีก็อาจจะรบกวนคนไข้

แล้วเมื่อกี้เห็นภาพที่ตำรวจจูงจักรยานใช่ไหม
คันนั้นน่ะเป็นจักรยานที่เธอขี่มานี่นี่
แล้วก็พากลับหอพักไปสงบสติอารมณ์